วิธีคลายหนาวที่ดิฉันอยากจะแนะนำก็คือการไปขึ้นบันไดสวรรค์ไหว้พระที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ

อ่ามันแน่นอนอยู่แล้วค่ะคุณค่ะเพราะว่าทำให้เราเนาะ
ใจนะคะมีพลังบารมีทำให้เรานั้นคลายหนาวไปได้ปลิดทิ้งเลยค่ะ นี่ ไปค่ะ ค่อยๆเดินขึ้นบันไดไต่ไปเรื่อยๆนะคะ ไปจนถึงสุดยอดเขาแห่งนี้ก็จะเจอวัดพุทธาวาสภูสิงห์อยู่ที่อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ครับ
แม้ว่าอากาศช่วงนี้จะหนาวเย็นจับใจแต่ว่าบรรดานักท่องเที่ยวสายบุญเนี่ย
ไม่เคยย่อท้อแน่นอนพากันเดินขึ้นบันไดทีละขั้นทีละขั้นโต้ลมหนาวไปกว่า
หกร้อยห้าสิบสี่ขั้น เพื่อที่จะไปชมความงามบนยอดวิวบนสุดเขานะคะ
รวมไปถึงไปกราบไหว้สักการะพระพรมภูมิปาโลที่เชื่อกันว่าเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่
ที่มีลักษณะสมส่วนสวยงามที่สุดองค์หนึ่งในประเทศไทยเลยนะคะ
นอกจากผู้มาที่นี่เนี่ยจะได้กราบไห้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วคุณผู้ชม
อย่างที่บอกไปว่าวิวด้านบนเนี่ยมันสวยสดงดงามจริง คุณผู้ชมจะได้สูดหายใจบริสุทธิ์ โอ้โห
รับเอาอากาศออกซิเจนธรรมชาติเข้าสู่ปอดนะคะได้เห็นแสงพระอาทิตย์รำไรรำไรสุดขอบฟ้า
แล้วก็จะเห็นเมืองนะคะเห็นทิวทัศน์ต่างรายล้อมมากมายทีเดียวนะคะ
ที่กาลสินนะสวยมากเลยเขาเรียกว่าเป็นสวรรค์บนดินก็ว่าได้
เพราะฉะนั้นหนาวแบบนี้ใครอยากจะไปท่องเที่ยวที่ภาคอีสานก็แนะนำนะว่าที่วัดพุทธาวาสภูสิงห์อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ก็เป็นอีกที่หนึ่ง
ที่ให้เราได้ฟินทั้งบรรยากาศแล้วก็การท่องเที่ยว
อ๋อให้เราเดินถ่ายรูปไปได้ดิฉันรู้แล้วว่าทำไมไปที่เที่ยวแห่งนี้เนี่ยไปที่วัดแห่งนี้เนี่ยนะ
ถึงได้อิ่มบุญแล้วก็อุ่นกาย

แต่ว่าอุ่น ใช่แต่ถ้าแบบหน้าร้อนก็เปียก แต่จริงแล้ว กำลังพอดีพอดี โอ้แน่นอน
อย่างที่บอกแหละว่าสวยจริงแล้วก็ช่วงนี้
ประเทศไทยของเราไปที่ไหนก็สวยไปที่ไหนก็อากาศดี

ไปที่นี่ก็ได้บุญกลับมาด้วยนะ